ทันข่าวทั่วไทยวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของ
งานเทศกาลลอยกระทงในกรุงเทพมหานคร

ว่าที่กรุงเทพมหานครนั้นมีการจัดงานหลายจุด

ส่วนใหญ่ก็เน้นโชว์ความสวยงามของประเพณีแห่งสายน้ำ

รายงานบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ชมกัน

จุดแรกค่ะคุณทัศนัยโค้ทองและคุณอรัชพรชลาดล

โค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุดจุดหนึ่ง
มารายงานให้ชมกันตลอดทั้งคืนนี้เลยทีเดียวนะคะ

แบบชาววังสมัยกรุงรัตนโกศิลป์ตอนต้น
งดงามกันแบบไทยโบราณค่ะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ที่ลานกิจกรรมพระรามแปดฝั่งธนบุรี
รายงานความคึกคักแล้วก็สีสันประเพณีลอยกระทงของชาวกรุง

ที่มีการประดับประดาษไฟที่ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ในรายการทันข่าวทั่วไทยวันนี้
แล้วก็แน่นอนช่วงของไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
ไปดูจุดแรกนะคะจุดลอยกระทงสำคัญจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
ก็คือที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์ค่ะ
เป็นหนึ่งในเจ็ดท่าน่ารักของงาน River Festival สองพัน
สายน้ำแห่งวัฒนธรรมเป็นงานลอยกระทง
อยู่บนโค้งน้ำที่ยาวที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำคัญของจุดนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมจะสามารถไปชมการเห่เรือจำลองค่ะ
จะสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดกับคุณทัศนัยโค้ทอง
และคุณอรัชพรชลาดลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

คุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่งานมหากรรมงานลอยกระทง
ในงานเจ็ดท่าน่ารักรักนะสายน้ำ
บนสายน้ำแห่งวัฒนธรรมรุ่มแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้ครับ

หนึ่งในเจ็ดท่าน่ารักนะคะซึ่งก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นมากมาย
พระจันทร์ที่เอเชียทิกแห่งนี้เนี่ย
จะดวงโตสุดเลยคืนนี้นะคะ
ใช่ครับในงานวันนี้คืองานมหากรรมลอยกระทง
โค้งน้ำที่ยาวที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา

ที่มีความโรแมนติกที่สุดบนรุ่มน้ำเจ้าพญาด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งวันนี้บรรยากาศตอนนี้แดดร่มลมตกแล้ว
ครับ ใช่ครับผู้คนนี่คึกคักเลยทีเดียวเพราะว่าหลายคน เนี่ยเดินทางมาทางเรือ
บางคนก็เอารถมาแล้วก็มีการเผื่อเวลากันด้วยนะคะ

เพราะว่ามีทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรม มีเรื่องของการทำกระทง ครับ
มีอาหารและที่สำคัญไฮไลท์สำคัญสำคัญมีเยอะมาก
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์แรกกันก่อนดีไหมคะคุณทัศนัย
ใช่ครับความสำคัญของณตอนนี้ในเวลานี้ครับ
คือการสาธิตการเหมเรือจำลองเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
กับบทเหเรือวันลอยกระทงเชิญรับชมได้เลยครับ
เอ่ย เฮ
คืน เพ็ญ

คือ
น เดื
สิบ
วัน นี้ ลอยกระทง
บุญ นามา ส่งแสนสุข ใส
พวก เรา ทั้ง หญิง ชาย
เชิญเลยครับ สวัสดีครับ

เหเรือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะมี

นะครับ ค่ะ แล้วเคยใช้งานไหนมา

ใช่ไหมคะ ครับความสำคัญของบทเหเรือนี้รายละเอียดของเหที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่เราจะพูด
พูดถึงความสุขของคนไทยในวันลอยกระทง
แล้วก็เกี่ยวกับถึงการ
ขมาพระแม่คงคาครับ ก็คือเนื้อหาหลักๆเป็นเรื่อง

จะเป็นทำนองเดียวกัน อืมเท่ากับว่า การฝึกซ้อมในวันนี้มีการฝึกซ้อมนานมากแค่ไหนครับ

เรามีงานอื่นที่เราเราซ้อมกันมาตลอด
แล้วคือสำหรับการเพลเรือสำหรับงานรอยกระทงนี้
เราเอามาใส่เนี่ยเราก็จะไปกันได้เลย
เท่ากับว่า มีการซักซ้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อ๋อครับ
สามารถนำมาใช้เวลามีงานเทศกาล

แต่งเป็นพิเศษสำหรับงานลอยกระทงวันนี้ด้วย
ต้องย้ำว่านี่คือเป็นครั้งแรกที่มีการสาธิต
การเหมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในวันนี้
ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์จำลองด้วย
ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ขบวนเรือพระยุหายาตราทางชลมารนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านนาวาโทนัทวัฒน์อารามเกื้อมากนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าเรือราชพิธีกองทัพเรือที่มาให้ความรู้
แล้วก็มาเหบเรือให้เราได้ชมได้ฟังกันในวันนี้
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ครับ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้บอกไปนะคะว่าที่ท่าเรือ
แต่ว่าเจ็ดท่าน่ารักจะรักแบบไหน น่ารักอย่างไรและอนุรักษ์แบบไหนได้บ้าง ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยครับ

เพราะว่าเรามีบริการสอนให้แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ซึ่งเป็นลำน้ำจำลองที่เป็นจุดที่ผู้จัดงานนั้นจัดเอาไว้ให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวลอยกระทงกันได้แบบสะดวกสบายทีเดียวนะครับ
และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย แล้วก็การแสดงดนตรีร่วมสมัยอีกมากมายในงานนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องของการแสดงแล้วแน่นอนเลยว่าภายในงานยังมีร้านค้าจำหน่ายอาหารหลากหลายด้วย
ประกอบไปด้วยวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร น่ารักแบบชาววังนะครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร น่ารักแบบชุมชนโบราณครับ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีวัดประยุรวงศาวรวิหาร ขออภัยค่ะวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ก็จะเป็นน่ารักแบบชุมชนสี่เชื้อชาติสามศาสนา มีวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร น่ารักแบบชาวจีนค่ะ ครับแล้วก็ท่ามหาราชครับน่ารักแบบวัยรุ่น
ชิคแนวนะครับแล้วก็ยอดพิมานริเวอร์ฟรอนต์น่ารักแบบตลาดดอกไม้นั่นเองครับ
ซึ่งกิจกรรมในแต่ละท่าก็จะเริ่มที่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะคะ
โดยผู้จัดงานก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเดินทางมาโดยใช้เรือที่จัดเตรียมเอาไว้ ซึ่งให้บริการแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
สามารถให้บริการถึง สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า ห้าทุ่มตรงเลย
ก็ต้องบอกว่ารบกวนว่าลองใช้น้ำเนี่ยลองใช้เรือเนี่ยในการเดินทางแล้วก็จะพบกับประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ
ก็เป็นเป็นปีที่ที่เรามีความคาดหวังว่าน่าจะมี คนมาเที่ยวงานเยอะพอสมควร
งานนี้จัดขึ้นเป็นเวลา ห้า วันเต็มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ผู้จัดงานก็คาดว่าตลอด ห้า วัน ห้า คืน จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานนี้ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน คนเลยค่ะ
ตลอดค่ำคืนนี้ครับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็จะเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่จะร่วมถ่ายทอดสดภาพความสวยงามในการสืบสืบสานศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีลอยกระทงอันดีงามแห่งนี้ครับ
ในหลายจุดนะคะ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครค่ะ มีหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ ถือว่าเป็นงานสำคัญของกรุงเทพมหานครเลย เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะ ก็คือ

เป็นอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเอง เพราะว่าถ้าให้พูดถึงบรรยากาศเปล่าๆเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นไม่จุใจ เพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้อากาศยานไร้คนขับเนี่ย ครับ อืม
ได้เห็นภาพรวมของเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์แห่งนี้ เต็นท์ตรงกลางนั่นคือ
เต็นท์ที่มีการรวมอาหารสี่ภาคของประเทศไทย อ่า ถูกต้องค่ะคุณผู้ ชมบอกเลยอาหารไทยแซ่บๆอร่อยๆไม่ว่าจะเป็นส้มตำข้าวยำมีมาหมด รวมถึงขนม ไทย ใช่แล้วข้าวหมากก็มี นะคะ ครับแล้ว ก็ ถูกต้องมีลูกชุบด้วย อ่า ใครไม่เคยทานมาทานที่งานนี้นะครับน้ำสมุนไพรเมื่อกี้คุณ
รัชพรไปลองชิมมาแล้ว ที่เห็นอยู่นี่แหมสวยงามแล้วก็เป็นสาระ ถูกต้องอร่อยมากชื่นใจเลยล่ะ
ของที่นี่คือชิงช้าสวรรค์ ใครอยากชมมุมสูงสวยๆของกรุงเทพมหานครใช่แล้ว ค่ะ
โค้งน้ำแห่งนี้มาขึ้นที่นี่ได้เลยนะครับ
ถูกต้องรวมถึงคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเพลงคลออยู่

เพราะว่าที่เวทีกลางเนี่ยมีการแสดงด้วยนะคะ
ซึ่งก็ก่อนหน้านี้มีการแสดงวงดนตรีไทยด้วย
แล้วก็มีการแสดงหน้าตสินจากนักเรียนเด็กด้วย

และที่เห็นอยู่ตรงนี้ยืนเป็นท่าอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพญา

ให้คุณผู้ชมที่มาร่วมลอยกระทงบนจุดนี้

ใช่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าลงไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ย
ระดับน้ำค่อนข้างสูงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

น้ำที่คุณผู้ชมลอยเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่เอาขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ

นั้นก็จะไหลลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนกำลังมาลอยกระทงอยู่ที่นี่
แล้วกระทงจะค่อยไหลตามสายน้ำลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพญาด้านล่างอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ
ถูกต้องก็มีการจัดต่อคิวต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ

บางคนมาเป็นคู่ส่วนใหญ่เขาก็ลอยกันคู่ละหนึ่งกระทงใช่ไหมคุณ
คู่หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง

รวมถึงใครที่บังเอิญมาแล้วลืมไปว่า
เอ๊ะไม่มีกระทงทำอย่างไรดี
ที่เอเชียทีคเนี่ยเขามีกระทงแจกด้วยนะคุณ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าไม่มีกระทงมา

แล้วคุณเอากระทงที่คุณทำไปลอยได้เลย

เป็นกระทงแบบที่เรียกว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
วัสดุที่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมเลย
และนี่คือเป็นภาพบริการสดสดที่เวทีการแสดง
ที่เอเชียทิกแห่งนี้มีการแสดงโขนอยู่
แม่สวยงามจริงนะฮะ